ส่วนเหตุการณ์นี้ใจของตาเนี่ยแตกสลายเลยครับ
เพราะว่าหลานอายุเพียงแค่เก้าขวบชวนรุ่นพี่ออกไปจับปลาไปหาปลากัน
เสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านล้างเนื้อล้างตัวริมตลิ่งครับ
แล้วลื่นโครนพลัดตกลงไปในสระน้ำจมหายไป
เจ้าหน้าที่ช่วยกันงมหาเจอร่างจมอยู่ก้นสระครับ
ตาทองคูณครับร้องไห้หัวใจแตกสลายครับกอดศพหลานชาย
น้องหยกอายุเก้าขวบนะครับเรียนอยู่ชั้นป สี่ โรงเรียนแห่ง
ในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับในพื้นที่ในตำบลนิคม
บ้านโนนพลัยครับก็จะมีสระน้ำของหมู่บ้านอยู่
สระนี้กว้างประมาณสี่สิบเมตรยาวประมาณสี่สิบเมตร

แล้วความลึกของสระเนี่ยประมาณแปดเมตรก็คือผมลงไปเอง
ก็คือน้ำมิดหัวแล้วนี่เด็กเพียงแค่อายุเก้าขวบ
เรียนอยู่ปสี่เนี่ยแสดงว่าลึกมากเหมือนกันนะครับเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำครับก็ใช้เวลาในการค้นหาร่างของน้อง
ประมาณสิบนาทีหลังจากรับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำ
ช่วยกันค้นหาสุดท้ายไปเจอร่างน้องหยกจมอยู่ก้นสระ
นำขึ้นมาที่บนฝั่ง คุณตาเห็นร่างของหลานร้องไห้ร้องห่มครับ
ก้มกอดร่างของหลาน ในขณะที่เพื่อนรุ่นพี่ของน้องครับ
อายุสิบขวบเป็นผู้ชายบอกว่าคือตัวเขาเองกับน้องหยก
ชวนกันมาหาปลามากันสองคน จังหวะที่หาปงหาปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะกลับเนื้อตัวเปื้อนโครนครับก็เลยคิดว่าอะเดี๋ยวล้างเนื้อ
ล้างตัวริมสระก่อน จังหวะที่กำลังล้างตัว
ปรากฏว่าน้องหยกเนี่ยลื่นฮะลื่นเสร็จแล้วปุ๊บถลายลงไปในสระน้ำ
ตอนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกไปตามเพื่อนอีกคนมาช่วยดู
หลังจากนั้นพากันกลับบ้านแล้วไม่กล้าบอกใคร
กลัวถูกดุถูกตีถูกตำหนิว่าไปเล่นใกล้สระน้ำทำไม
คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ
เพื่อนแล้วก็มาล้างตัว เออ มาล้างตัว อยู่ตรงนี้ ครับ มาล้างกันสองคนเหรอ เออแล้ว
ไงต่อลูก แล้วมันก็ลื่นตรงนั้น ใครยกอะ ลื่นถลายไปเลย แล้วเราก็กลับบ้านนะ ครับ เพราะมาไปเรียกเพื่อน
บ้านไปหยังบ่บอกคน เรียกเพื่อนมาดูหลังจากนั้นก็กลับบ้าน คุณตาทองคูณเนี่ย

แปลกใจเอ๊ะทำไมเย็นนี้หลานยังไม่มากินข้าวสักที
ก็เลยออกตามหาครับ ออกตามหาไปเจอ จักรยานของหลานก่อนกลัวเพื่อนก็เลย กลัว
จอดอยู่ที่ปากทางเข้าสระน้ำในหมู่บ้านแปลกใจแล้วเจอจักรยาน
แต่ไม่เจอตัวหลานเดินไปอีกนิดนึงเจอรองเท้าของหลาน
ถอดเอาไว้อยู่ริมสระ ใจไม่ดีแล้วนะฮะเจอจักรยานเจอรองเท้า
แต่ไม่เจอตัวหลานตะโกนเรียกเท่าไหร่ไม่มีเสียงตอบรับครับ
กลับไปหาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่า เอ๊ะไม่มีใครเห็นนะ
ก็เลยคิดว่าสงสัยหลานน่าจะจมน้ำหรือเปล่าแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
จนกระทั่งงมเจอร่างของหลานชายในสภาพไร้วิญญาณครับ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาดูเห็นรองเท้ามัน ผมก็นึกว่ามัน มันไม่อันนี้ ผมก็ว่ามันลืมบ่ ผมก็ ไปถามหาทีนี้ก็ไปเจอเพื่อนที่มันมาเล่นด้วยกัน อืมเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าไง
เพื่อนบอกว่าถามมันก็ไม่ค่อยพูดหรอกทีนี้เนรเขาเนรเขามันเลยบอกว่า
เล่นโครนตรงนั้นแล้ว มาล้างตัวตรงนี้ ล้างตัวทั้งสองคน อืม
นั่นลื่นลงจับเสื้อไอ้นี่จับเสื้อไอ้นี่หลุดมือลื่นลงไป
คือถลายลงไป ถลายลงไปชาวบ้านก็ไม่บอกมันก็ไปบ้าน
แสดงความเสียใจด้วยนะครับในขณะที่ตำรวจสภสตึกนั้น
นำร่างของน้องหยกนะฮะส่งพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แท้จริง
ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไประมัดระวังด้วยนะครับ
ในช่วงนี้ นะเด็กๆหลายคนยังอยู่ในช่วงปิดเทอมใช่ไหมฮะ ค่ะ ใช่
เด็กกับน้ำเนี่ยอยู่ใกล้กันเมื่อไหร่อันตรายเมื่อนั้นนะครับ ค่ะ